ล่ะมาเรื่องใกล้ตัวคุณชนะ

ใครเลี้ยงแมวกันบ้างคุณผู้ชมมาแชร์กันหน่อย
ว่าคุณเคยมีปัญหาเรื่องแมวเนี่ย
กระโดดโลดเต้นเพ่นพ่านไปทั่วที่ทั่วถิ่นได้ไหม
บางทีขึ้นหลังคาบ้างล่ะบางทีไปที่นงที่นอน
อาจจะสร้างความเดือดร้อนรำคาญ วุ่นวายเลยแหละ
ถูกต้องแต่แมวตัวนี้สิคุณผู้ชมมันกระโดดขึ้นไปได้

โอ้ยไอเนี่ยมันที่ระบายอากาศ

แล้วน้องขึ้นไปเกาะอยู่ตรงนั้น
อาจจะอยากเล่นม้าหมุน
ม้าหมุนไปข้างนอกนู่นอันนี้มันหมุนหมุนอากาศขึ้น

ไม่มีใครตอบได้เพราะตอนนี้เนี่ยยังสื่อสารกันไม่เข้าใจ
ต้องพาน้องเต้าหู้ลงมาก่อน
แม่บอกโอ๊ยเต้าหู้ขึ้นไปทำไม เนี่ย อืม

แล้วแม่จะปีนขึ้นไปช่วยยังไง

เออณตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าลงมาได้หรือยัง
อย่าบอกนะว่า ไอ้เต้าหู้ยังค้างอยู่บนเนี้ย ฮะ
เดี๋ยวถ้าลงมาตอนนี้ไม่เดินหมุนติ้ว

สงสารแมวสิ
สงสารเจ้าของแมวหมุนติ้วติ้วติ้ว

มันไม่ค่อยจะขึ้นไปค้างอยู่ตรงไหนนานหรอก

คือของที่วางไว้ตามชั้นวางของ
มือมันเนี่ยนะต้องไปเขียนนู่นเขียนนี่ให้มันล่วงลง

สิ เก็บ เป็น กิจกรรมเราก็

คนกับแมวอยู่ร่วมกันต้องมีกิจกรรมร่วมกัน
ของพังอีกแล้วผมมาบ่นในรายการทำไมก็ไม่รู้